เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนมิถุนายน
ตัวภรรยาอยู่ที่บ้านกับลูกชายวัยหนึ่งขวบ
เคยมีคนร้ายบุกเข้ามาบีบคอลูกชายแล้วก็ข่มขืนเธอ
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์ล่าสุดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

เข้ามาเอามีดมาพยายามทำร้ายเธอ
คราวนี้มีคลิปด้วยเอาเดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
อย่าสันนี่ถ้าอ้ายยังมีหยังเถอะตัวเองเป็นคนจังสั่นกับเฮาเด้อไปถามไปสวยเบิ่ง อ้าย เว้ากันดีๆถ้าอ้าย
ชายเจ้าของบ้านผู้เป็นสามีอายุยี่สิบเก้าปี
ก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปนี้

พฤศจิกาที่ผ่านมาที่บ้านป่าดวนตำบลลิ้นฟ้า
ตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
คือตัวสามีน่ะนอนที่เปรย์หน้าบ้าน
ภรรยาก็ไกลเปรย์ลูกชายหนึ่งขวบ
แล้วจู่มีผู้ชายแปลกหน้าอายุสักไม่เกินสี่สิบปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยจอดหน้าบ้าน
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เอาอาวุธมีดมาด้วย

ตัวสามีแล้วก็ภรรยาหอบลูกหนึ่งขวบ

ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็หนีไป
ทีนี้ค่ะทางฝั่งภรรยาเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าคือเราก็ถามแหละว่า
ทำไมถึงถ่ายคลิปทันเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
บอกว่าตอนนั้นเธอใช้มือถืออยู่พอดี
หยิบมือถือมากำลังจะถ่ายรูปลูกชายวัยหนึ่งขวบ
แล้วมันเป็นจังหวะที่ชายแปลกหน้าเข้ามาพอดี

มันทำให้ครอบครัวนี้รู้สึกไม่ปลอดภัย
เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับเธอมาแล้วเหมือนเป็นฝันร้ายนะ
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนาที่ผ่านมา มีคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาในบ้านเหมือนกัน
แล้ววันนั้นเธออยู่กับลูกสองคน ตัวสามีน่ะไม่อยู่บ้าน ครับ
ทีนี้ค่ะมีคนร้ายคนละคนกับที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเมื่อกี้นะ
คนร้ายรอบแรกน่ะบุกเข้ามามาบีบคอลูกชาย
แล้วก็บังคับจะข่มขืนกระทำชำราวเธอ
เธอบอกว่าโอ้โหเธอก็ต้องจำใจยอมเพราะว่าบีบคอลูกอยู่
ทีนี้พอหลังเกิดเหตุรอบนั้นก็ไปแจ้งความแล้ว
ที่สพจตุรพักษ์พิมารตำรวจก็มีการออกหมายจับเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ

แล้วรอบสองเพิ่งมาเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองที่ผ่านมานี่เอง
เธอบอกว่าเธอรู้สึกหวาดกลัวไม่กล้าอยู่บ้านกับลูกสองคนเหมือนกันนะเนี่ย
คุณคิดดูว่าจะช้ำใจแค่ไหนนะฮะตัวเธอเองเนี่ยก็ถูกข่มขืน
ใช่ค่ะ ตัวลูกชายตัวน้อยอายุหนึ่งขวบก็ถูกคนร้ายเอามือบีบคอไว้
คือจะฆ่าทั้งแม่ทั้งลูกฮะจะฆ่าลูกแล้วข่มขืนแม่เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เธอก็เลยบอกว่าโอ้โหมันมันไม่ไหวอยากให้ตำรวจตามจับตัวคนร้ายทั้งสองคนได้ไหม
อย่างน้อยเธอจะได้รู้สึกปลอดภัยในบ้านที่เธอต้องอยู่ทุกวัน
ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวก็สอบถาม ถึงสามีเธอเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บ
ซึ่งสามีบอกว่าเอาจริงนะผมไม่ได้บาดเจ็บทางกายอะไรหรอก
แต่ว่าตอนนี้ใจผมผมอยู่ด้วยความหวาดระแวงแล้วผมก็ห่วงภรรยาห่วงลูกมากเลย
คดีที่แล้วเนี่ยภรรยาผมโดนข่มขืนยังจับคนร้ายไม่ได้
พอมาเกิดเหตุซ้ำแบบนี้เอามีดเข้ามาทำร้ายกันถึงในบ้าน
ตอนนี้เอาจริงนะบอกกับนักข่าวเลยผมไม่กล้าจะออกไปทำงานไกลเลย
ไม่อยากทิ้งลูกทิ้งเมียอยู่บ้านนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องไปแจ้งความนะคะแล้วก็ไปตามความคืบหน้า
คดีก่อนหน้าคดีข่มขืนด้วยเดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อยละกันค่ะ
เพื่อความปลอดภัย ครับเพื่อความสบายใจเพื่อความปลอดภัยของเจ้าของกับลูกกับเมีย เอาจริงเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมคือมีหลานชายของเขาเนี่ยอยู่ที่บ้านด้วยนะ

วันนั้นชายแปลกหน้าขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดหน้าบ้าน
คนในบ้านถามไงเพราะว่ามีคนมาจอดหน้าบ้าน
ก็ต้องตะโกนถามไปเป็นธรรมดาอ้าวมาจากไหนมาทำอะไร
เพราะว่าท่าทางของคนที่ขี่มอไซค์มาคล้ายกับคนเมาอะ
แต่ว่าด้วยความที่เขามีมีดเขาเอามีดมาไล่ทำร้าย

นี่ขนาดหลานชายพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือแล้วนะ
แต่ด้วยความที่ผู้ชายคนนั้นเขามีอาวุธนะคะ
หลานก็เลยต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะคะ